เป็นคลิปที่ถูกถ่ายไว้จากบนรถไฟนะครับ
ขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่อยู่ตามราง
แล้วก็ส่งเสียงเตือนหวูดร้องปูนปูนปูนให้คนที่ยืนขวางรางรถไฟเนี่ย
หลบแต่ผู้ชายคนนั้นไม่หลบตั้งใจจะฆ่าตัวตายนะครับ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะครับ

นี่แหละครับถ่ายจากรถไฟนะครับ
รถไฟก็พยายามที่จะส่งเสียงเตือนแล้วนะฮะปูนปูนปูนให้หลบนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ยืนขวางบนรางรถไฟ อาจจะมาจบชีวิตตรงนี้
กลัวว่าจะมายืนขวางเพื่อจะฆ่าตัวตายแต่รถไฟคือเคลื่อนมาช้า
ก็สามารถที่จะหยุดขบวนได้ทันและคลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
กรวิทย์ทำให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่รถไฟหยุดได้ ทีนี้ล่ะครับผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไปไหนนะ
ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ยืนนิ่งอยู่ตรงรางรถไฟ
สรุปแล้วมีพี่วินรถจักรยานยนต์เนี่ยเข้ามาคุย ค่ะ
เกลี้ยกล่อมบอกว่าให้หลบเถอะนะฮะได้ให้หลบจากทางรถไฟนี่เถอะ
ไปคุยกันอยู่สักพักหนึ่งพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปประคองตัวผู้ชายรายนี้
ออกจากรางรถไฟ ทีนี้ครับคนในโลกโซเชียลก็บอกขอบคุณพี่วินจริงๆ
ที่เห็นความผิดปกติแล้วก็ไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
คนในโลกโซเชียลก็มาให้กำลังใจกับผู้ชายคนที่มายืนขวางรางรถไฟด้วย
บอกว่าคิดอะไรให้ดีมีอะไรก็ให้ต่อสู้กับชีวิตให้ผ่านพ้นความยากลำบากไปให้ได้นะครับ